วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นวันแรกจริงนะคะสำหรับ
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลที่หลังจากได้
รับการประกันตัวชั่วคราวออกมาแล้วเนี่ย
ได้ใช้ชีวิตแบบปกติค่ะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของมุมคดี
เรื่องของเทคโนโลยีที่หลายคนยังคง
ข้องใจแล้วก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะตกลง
มันสามารถรู้ได้จริงเหรอว่าเส้นผมที่พบในรถลุงพล

เดี๋ยววันนี้มีอธิบายด้วย
พาไปดูความเคลื่อนไหวลุงพลก่อนก็แล้วกันนะคะ
เห็นบอกว่าออกจากบ้านพร้อมกับป้าแตนตั้งแต่หกโมงห้าสิบนาที
แล้วก็กลับมาบ้านอีกทีนึงสิบเอ็ดโมง

ไม่ใช่ว่าจะให้คุณผู้ชมไปตามติดชีวิตลุงพลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
แต่ที่ต้องบอกเพราะว่าลุงพลเนี่ยไม่ว่าจะออกไปไหน
คือถ้าก้าวเท้าออกจากบ้านไปข้างนอกปุ๊บ
กลับมาปุ๊บเนี่ยต้องรายงานผู้ดูแลตลอด
ใช่ค่ะทางศาลจะกำหนดไว้นะคะ

ดังนั้นลุงพลไปไหนเนี่ยต้องแจ้ง
ต้องบอกวันเวลาให้ตรงนะคะ
คือห้ามหลบหนีแล้วก็จะไปไหนต้องบอก
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่เชื่อว่าหลายคนก็คุ้นเคยนะคะ

ที่ตอนที่ลุงพลไม่อยู่เขาก็ยังอยู่ที่รอบบ้านลุงพลนี่แหละ

ยังคงตามติดชีวิตลุงพลกันอยู่นะ

ทีนี้เขาบอกว่าวันนี้ลุงพลมีท่าทีที่แปลกไป
ถ้าจำได้ช่วงหลังเนี่ยก่อนที่จะมีการออกหมายจับนะคะ
ลุงพลจะไม่ค่อยอยากจะสนทนาหรือว่าอยากคุยกับสื่อหลักเท่าไหร่

วันนี้ให้ยูทูบเบอร์คนสนิทออกมาเรียกสื่อเลย

เรียกสื่อไปคุยอย่างนั้นเลยนะคะ
สื่อก็บอกว่าท่าทีของลุงพลเนี่ยยังคงดูอิดโรยอยู่
อาจจะเป็นเพราะต้องนอนห้องขังมาสองคืนเต็ม
แล้วเมื่อวานเนี่ยก็อยู่ที่ศาลตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
แล้วก็อยู่ทั้งวันจนกว่าจะได้รับการประกันตัวชั่วคราวออกมา
ลุงพลก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็ดีขึ้นแล้ว
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ออกมารับโอกาสในการต่อสู้คดี
จะแจ้งจะขออนุญาตผู้ดูแลที่สารแต่งตั้งไม่ว่าจะไปไหนมาไหน
เรื่องคดีความจะให้เป็นไปตามกระบวนการนะคะ
ส่วนตัวลุงพลเองก็บอกว่าอ๋อก็จะกลับมาเป็นเกษตรกรยุคใหม่อะ
ทำนาทำสวนไปตามเรื่องตามราว
ทีนี้ก็มีคนถามแล้วค่ะว่า
คือก่อนหน้านี้อย่างที่เรารู้กันว่าลุงพลแกก็มีแฟนคลับของแกอยู่อะเนาะ
ก็ถามว่าแล้วพอมีหมายจับออกมาแบบนี้กลายเป็นผู้ต้องหา
แม้ว่าจะยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าเป็นผู้ที่กระทำความผิด
แต่มันก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาเนาะ

ลองฟังเสียงลุงพลเขาตอบดูนะคะ
เราก็จะปฏิบัติตามที่ศาลมุกดาหารท่านกำหนดให้ครับ

ก็ต้องแจ้งครับครับต้องแจ้งแล้วก็มีการขออนุญาตครับ
ไม่ลำบากครับไม่ลำบากครับ
ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่สารท่านเมตตาครับ
ยังไม่ได้ดูโซเชียลเลยครับ คืออยากจะพักผ่อนครับ

เพราะว่าสังคมไทยเราก็เป็นแบบนี้เพราะเกิด
ถ้าเกิดมีอะไรที่เขาอยากรู้เขาก็จะติดตามครับ

แล้วแต่นะคะทีนี้ช่วงท้ายการสัมภาษณ์ลุงพลก็ยืนยันนะคะ
ถ้าใครจำได้ลุงพลเคยบอกเอาไว้ว่า
จะให้รางวัลสำหรับคนที่ให้เบาะแสคดีน้องชมพู่
จนนำไปสู่การจับกลุ่มได้
อันนี้ลุงพลไม่ได้พูดถึงตัวเองนะ
เพราะว่าลุงพลเป็นคนบอกว่าลุงพลจะให้
เพราะฉะนั้นใครที่มีเบาะแสในเรื่องนี้

แจ้งได้ทุกช่องทางเลยรางวัลยังมีอยู่เหมือนเดิม
เคยประกาศว่าจะให้รางวัลนำจับกับคน ชี้เบาะแส

ครับส่วนส่วนของผมก็ยังยืนยันอยู่ครับ
โอเคผมนะชื่อประยูนขันขาวนะ
ผมรู้ว่าใครคือคนร้ายนะ
โอเค ชื่อผม
เบอร์โทรศัพท์มีแน่นะ
คุ้มมาก นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันเลยนะครับ

แตนค่ะป้าแตนก็บอกว่าก็ดีใจเหมือนกันที่ลุงพลได้รับประกันตัวชั่วคราว
แล้วก็ได้โอกาสออกมาต่อสู้คดี

เพราะว่าหลังจากนี้มันคือการต่อสู้กับคนในครอบครัว
เพราะว่าครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ก็คือน้องสาวแท้ของป้าแตนเอง

แต่ก็คิดว่ามีกำลังใจเข้มแข็งพอในการที่จะสู้ต่อไป

คนค่ะป้าแตนก็โชว์คลิปด้วยนะคะว่าเมื่อวานเนี้ยลุง
พอได้กลับมานอนบ้านก็คิดถึงลูกก็กลับมานอนกอดลูก ตัวตนของเราจริงๆที่เรา

มาตลอดเนี่ยผลมันก็ตอบรับมาแบบนี้นะลุงคือมี
การเขาเรียกว่าการได้รับโอกาสที่ดี ต่อไป ป้าแตนหนักใจไหมเพราะว่าเราสู้คดีนะจากนี้เป็นเรื่องของคดีในศาลที่ต้องสู้กับคนในครอบครัวเอง
เอาจริงนะคะคนที่โดนเรื่องราวมากมายอย่างนี้

แต่ว่ามันก็ไม่หนักหนาเกิน
ว่าใจเราเข้มแข็งพอที่จะสู้กับมันหรือเปล่า
จริงหลายวันนี้น้ำมนต์เขาจะถามแค่ว่า

น้ำมนต์ก็จะบอกว่าแม่คิดถึงพ่อแล้วนะอะไรอย่างนี้

จะมีพิธีบายสีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือเป็นการรับขวัญกันนะคะ
ถ้าเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมได้ติดตามดูก็จะเห็นบรรยากาศ
หลังจากที่ลุงพลออกจากศาลแล้วก็กลับมาที่บ้านเนี่ย
ก็มีคุณพ่อคุณแม่ของลุงพลทำพิธีรับขวัญให้เดินข้ามกองไฟนะครับ
เป็นประเพณีแบบคนโบราณเพื่อเป็นความเชื่อว่าจะได้ก้าวข้ามเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้น
แล้วก็เมื่อคืนก็เป็นคืนแรกที่ลุงพลได้กลับบ้านนะครับ
แตนเองก็สวมเกาะต้อนรับเหมือนกันค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้นะตอนที่ลุงพลมาจุดทูบ
แล้วก็สวดสวดมนต์บทไหนสักบทนึงนี่แหละค่ะ
แล้วก็เอาผ้าในมือนี่แหละจุดไฟแล้วก็เดินข้ามกองไฟตามความเชื่อนะคะ
ทำท่าอายเลย โอ้หนลุงอายนี่นี่ป้า ฮะ อืม ป้าออนก็ยังไม่ได้เลย พี่อ๋อ นี่เขาเรียกคู่ชีวิต
ก็เหมือนกับสวมกอดให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
แบบนี้แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในมุมของคุณแม่ของน้องชมพู่
คุณแม่สาวิตรีวงศรีชาคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
ให้สัมภาษณ์แบบเสียงสั่นเลยนะคะนักข่าวบอกเสียงสั่นเลย
คุณแม่บอกว่าก็เคารพการตัดสินของศาล
แง่ที่ว่าสารท่านอนุมัติให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวลุงพลออกมา
ก็คือให้ประกันตัวออกมาเนี่ยนะคะก็อนุญาตให้ประกันตัวเคารพศาล
แต่แม่ก็แอบกังวลใจเหมือนกันแม่แอบหมดกำลังใจ
แล้วก็เสียใจเพราะเมื่อลุงพลได้ประกันตัวออกมาแบบนี้ค่ะ
แม่บอกว่ามันเหมือนกระแสสังคมตีกลับ
ว่าเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า
กล่าวหาแม่ว่ารับเงินรับทองจากฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า
นี่นะคะ แม่ก็ยืนยันว่าจะขอต่อสู้เพื่อลูกต่อไป
นางสาวิตรีบอกว่าตัวเองก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาคนนึงอะค่ะ
ไม่ได้มีชั้นเชิงในการต่อสู้ทางกฎหมาย
รับว่าทนายความของฝ่ายตรงข้ามเก่งนะคะ
เก่งที่ต่อสู้จนลูกความได้รับการประกันตัวออกมา
ก็เชื่อว่าผู้ต้องหาคงไม่มาคุกคามนะ
แม่ก็หวังว่าแบบนั้นแม่บอกแบบนี้นะคะ
แต่แม่บอกว่านับตั้งแต่ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวมาเนี่ย
แสตีกลับมันเยอะมากจริงคนมากล่าวหาแม่เยอะมากจริง
หลังจากนี้แม่คงงดรับแขกที่ไม่รู้จักเป็นการชั่วคราวดีกว่าค่ะ

ต้องปรึกษาผู้รู้กฎหมายว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง
เพราะว่าตัวแม่เองก็คือเอาจริงนะ

เราไม่มีชั้นเชิงในการต่อสู้อะไรมากมายหรอกค่ะ
เราต้องมีทนายเก่งเพื่อที่จะปกป้องเรา
สิ่งที่ที่กังวลที่สุดเครียดที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องอะไรครับแม่
ทนายเก่งมากค่ะทนายลุงพลเก่งมาก
มันมีกระแสเรื่องมวยล้มต้มคนดูอะไรพวกนี้
คืออย่าเพิ่งตัดสินนะ อย่าเพิ่งตัดสิน
มีบางกระแสที่พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองซื้อกันอะไรยังไงอย่างนั้นอย่างนี้น่ะ
แม่กังวลมากแม่ยอมรับว่าแม่กังวลมาก
กลัวสังคมจะตัดสินเราว่าเราเห็นแก่เงิน
รับเงินนั่นนี่ของฝ่ายตรงข้ามหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะแม่พร้อมที่จะสู้เพื่อลูก
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าวันนี้ก็คงจะขอพักผ่อนนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เหนื่อยมากเดินทางไปศาลจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อไปยื่นคัดค้านการประกันตัว
แล้วก็ต้องเตรียมตัวขายผ้าไหมผ้ามัดย้อม
ที่ก่อนหน้านี้ปิดไปสิบกว่าวันก็ทำให้ขาดรายได้
แล้วก็ต้องดูแลลูกสาวที่กำลังจะย้ายโรงเรียน

ก็คือน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่อะนะคะ
ส่วนวันนี้มีการประชุมกันที่อาคารอเนกประสงค์บ้านกกตูม

เพราะว่าก็ต้องมีการตกลงพูดคุยกันแหละว่า
เดี๋ยวจะมีการดำเนินการยังไงต่อไปบ้าง
แง่ของการดูแลผู้ต้องหา

แล้วก็จะมีการชาวบ้านจะต้องทำตัวยังไงแบบไหนบ้างไหม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้หลายคนไปกังวลตรงที่ว่า

อย่างที่รู้กันว่ากรุงเทพเองก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
สำหรับการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน

เขาก็กังวลใจอะไรแบบนี้นะคะ
เราได้คุยกับนายลิขิตเชื้อคนแข็งนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านกกตูม
ซึ่งก็คือคนที่ศาลมีคำสั่งให้มาเป็นผู้ดูแลลุงพลค่ะ
โดยผู้ใหญ่ลิขิตก็บอกว่าก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ศาล
แจ้งแหละว่าให้เป็นคนดูแลลุงพล
แต่ยังไม่เห็นเอกสารแนวทางการปฏิบัติแบบเป็นลายลักษณอักษร
ส่วนตัวตอนนี้ที่กังวลก็คือกังวลเรื่องของโควิดสิบเก้านี่แหละ
เพราะลุงพลเข้ากรุงเทพมาแล้วก็ไปเจอคนเยอะ
และแถมล่าสุดไปอยู่ห้องคุมขังใต้ถุนศาลด้วย
ไม่รู้ว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยยังไงหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวจะมีการหาแนวทางดูแลป้องกัน
ไม่ให้บ้านกกตูมได้รับผลกระทบ
ส่วนความกังวลในการรับหน้าที่
ผู้ใหญ่ลิขิตบอกเลยนะคะว่ากังวลมาก
ส่วนตัวก็รู้จักกับนายชัยพลอยู่บ้างแต่ไม่ได้สนิท
เท่าที่รู้เจ้าหน้าที่ศาลก็แจ้งแค่ว่า
ผู้ใหญ่ลิขิตเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะเป็นผู้ดูแล

ไม่ว่าจะออกไปรายงานตัวอะไรต่างเนี่ย

ลุงพลอยู่หมู่สองผู้ใหญ่ลิขิตอยู่หมู่หนึ่ง
ลุงพลจะเป็นคนมาหาผู้ใหญ่ลิขิตหรือผู้ใหญ่ลิขิตจะไปหาลุงพล
ผู้ใหญ่ลิขิตก็บอกว่าลุงพลควรจะต้องมานะ
เพราะว่าหน้าที่ของลุงพลคือต้องมารายงานตัวกับผู้ดูแล
เพราะฉะนั้นคงให้ลุงพลเป็นคนมานั่นแหละ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผู้ใหญ่ลิขิตแอบข้องใจก็คือว่า
จริงที่หมู่สองเขาก็มีผู้ใหญ่บ้านนะ
ก็คือผู้ใหญ่นิ่มเนี่ยนายนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านกกอก
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออทำไมผู้ใหญ่นิ่มไม่เป็นผู้ดูแล
เพราะว่าตัวผู้ใหญ่ลิขิตเองไม่เคยมีประวัติ
หรือไม่เคยมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ต้องหามาก่อนเลย
เพราะว่าผมยังไม่เห็นเอกสารไม่มีอะไรเลยนะครับ
เพียงแต่ได้รับแจ้ง ทางโทรศัพท์ แค่นั้น
นะครับ กังวลไหมครับกับหน้าที่นี้รู้สึก
ก็กังวลอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นคดีดังนะครับ
ผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรอก
ได้คุยกับลุงพลบ้างหรือยังคะ ยังครับยัง
ไปอยู่แล้วครับลุงพลต้องมาหาผมถ้าถ้า
แต่งตั้งให้ผมนะครับผมก็แปลกใจผมก็ย้อนไปแย้งไป กกอกเขา
ก็มีผู้ใหญ่อยู่แล้วทำไมมันเป็นกกตูม

เพราะว่าสารสั่งผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
ซึ่งจริงจริงวันนี้เนี่ยผู้ใหญ่นิ่มก็มาประชุมด้วยเหมือนกันค่ะทีมค่ะเราก็พยายามเข้าไปถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยผู้ใหญ่นิ่มอยู่นี่ก็พยายามเข้าไปถามเราว่าเอ้าทำไมมันไม่ใช่ผู้ใหญ่นิ่มล่ะที่เป็นคนดูแลลุงพลน่ะเพราะเนี่ยไหนก็อยู่มูลเดียวกันค่ะผู้ใหญ่นิ่มเนี่ยก็เอาเป็นว่าขอไม่ให้สัมภาพแล้วกันนะแล้วก็

อีกหนึ่งประเด็นหลังจากที่ลุงพลได้ประกันตัวออกมานะคะจะมีคนที่ตำรวจเคยเชิญไปเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งตำรวจบอกว่ากันตัวไว้เป็นพยาน กลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะที่ไปเป็นพยานแล้วก็ไปเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยในวันนี้วันที่ลุงพลได้รับการประกันตัวออกมาเขาเริ่มรู้สึกกังวลใจ ค่ะ อืม ค่ะ ไม่สบายใจเท่าไหร่เพราะว่าการไปให้ปากคำกับตำรวจไปเข้าเครื่อง

เนี่ยเคยให้การกับตำรวจ ก็พูดทุกอย่างตามที่เห็น พอลุงพลได้ประกันตัว นางดอนบอกว่าเขาก็ขออยู่ตรงกลางแล้วกันไม่เข้าข้างฝ่ายไหน รู้สึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย หมู่บ้านเนี้ยโอ้โห ทำไมมันแยกเป็นฝักเป็นฝ่ายกันไปหมดนับตั้งแต่เกิดคดีนี้ก่อนหน้านี้ยังรักกันดี พอตอนเนี้ยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันไปหมดเลย นางดอน
ว่าก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจในฐานะพยานคนนึงก็ขออยู่นิ่งก็แล้วกันนับจากนี้เป็นต้นไปก็พร้อมให้กำลังใจแม่ของน้องชมพูเพราะเห็นใจที่ต้องสูญเสียลูกสาวที่ยังเล็กแล้วแววตาของแม่น้องชมพูเมื่อวานเนี้ยเห็นได้เลยว่ากังวลมากค่ะนี่นะคะตอนที่แม่ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวของลุงพลน่ะแล้ว
ค่ะนางดอนก็เลยบอกว่าก็ทำใจเอาไว้บ้างแล้วแหละว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้ก็คือหมายความว่าลุงพลอาจจะได้ประกันตัวนะคะ ค่ะ
เราก็สงสารเขาไม่มีใครเนาะแล้วก็เขาก็แม่อันป้าก็เรียกป้าเนาะเขาป้าไปไปเป็นเพื่อนหน่อยนะเราก็ไป เราไม่ได้คนสำคัญอะไรหรอกความหมายเราไม่กลัวเพราะเรา เราเราเราคิดว่า เราก็ไม่ได้ไปพลาด
พิงใครเนี่ยเราพูดก็ ใช่ เราก็ไม่ได้เห็นเนี่ย แต่ตอน ตอนที่เห็นก็คือพูดออกไปแล้วนะที่อยู่ในวัดนั่นแหละ เราก็พูดเป็นกลางว่าไปตามที่ เห็น
ครับ อ่าก็เราก็ไม่พูดแค่นั้นเอง เพราะเราก็ไม่ได้ใส่ร้ายใครนะความหมายอืมเราก็คิดอยู่ว่ามันจะออกมาแบบนี้เราก็คิดอยู่ในใจแล้วก็ต้องทำใจนะ
ถ้าเป็นคนอื่นก็จะร้องไห้โฮออกมาแต่นี่เขาเขาทำใจอยู่เขาเขาไม่ร้องนะ ส่วนอีกคนนึงค่ะที่เป็นพยานคนสำคัญที่ตำรวจเชิญตัวไป
ไปให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วก็ไปเข้าเครื่องจับเท็จด้วยอะนะคะพ่อแบมค่ะนายวัชรินค่ะ
พ่อแบมก็บอกว่าของงดให้สัมภาษณ์ก่อนในช่วงนี้นะคะเพราะตำรวจขอความร่วมมือนะคะ
แบมเนี่ยเป็นหนึ่งในพยานของคดีนี้และเป็นพยานคนสำคัญ
แล้วบ้านก็อยู่ใกล้กับผู้ต้องหาด้วยนะคะ ส่วนพระอาจารย์บุญมาท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก
ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ตำรวจเชิญตัวไปแล้วก็เข้าเครื่องจับเท็จ ทีมข่าวไปที่กุฏิเลยค่ะ
กุฏิปิดเงียบนะคะก็เลยไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพระอาจารย์บุญมานะคะ
แต่คาดว่าคำตอบท่านก็คงจะเหมือนเดิมทุกครั้งที่ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุย
ก็คือท่านบอกว่าความจริงก็คือความจริงพระท่านจะบอกแบบนี้ตลอด
ทุกครั้งที่นักข่าวของเราไปถามนะคะ พระท่านก็ถือศีลนะเนาะ ใช่
ก็ ฟังไปตามสิ่งที่ท่านได้บอกมากันนะคะทีนี้เอาคุณผู้ชมอ่าน
เรื่องของแสงซินโครตอนเทคโนโลยีเอ็กซาเรย์ซินโครตรอนต่างนานา
ว่าตกลงมันเป็นยังไงเป็นแบบไหนกันบ้าง
เมื่อวานนี้ในไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยอาจารย์ออสมาให้ความรู้เรื่องนี้แล้วนะ
ว่าไอ้เครื่องนี้มันทำงานยังไงทำไมตำรวจถึงได้มั่นใจนักหนา
ว่าเส้นผมที่เจอเนี่ยเป็นของน้องชมพู่
เป็นเส้นผมที่ถูกตัดหลังจากเสียชีวิตแล้วแน่นอนเอาแบบนี้คุณผู้ชมวันนี้นะคะ
ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของไอ้เครื่องเอ็กซาเรย์ซินโครตรอนนี่กันเลย
เพราะอย่างที่เราบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าประเทศไทยมีเครื่องเดียวในประเทศนะคะ
อยู่ที่ทางมหาวิทยาลัยทางนครราชศรีมาเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ
เป็นสถาบันวิจัยแห่งเดียวในประเทศเลยที่มีเครื่องซิงโครตรอน
ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนด้วยคือถ้าในภูมิภาคของเราเนี่ย
มีแค่ที่ประเทศไทยกับสิงคโปร์เท่านั้นนะคะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยก็แล้วกัน
คือไอ้จุดเครื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน
เป็นเครื่องมือขนาดใหญ่มากนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือแบบจำลองนะ
เพราะของจริงเนี่ยมันใหญ่เท่าสนามฟุตบอลนะคะใหญ่แบบนั้นเลย
เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงเป็นเทคโนโลยีระดับโลกเลยนะคะ
เป็นคำตอบที่ว่าทำไมตำรวจมั่นใจขนาดนี้ เราได้คุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์
ดรสุภกรรักใหม่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ
สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนะคะ
อาจารย์อธิบายหลักการทำงานของเครื่องนี้ให้ฟังแบบนี้ค่ะคือแสงซินโครตรอนเนี่ย
มันจะฉายรังสีออกมาเป็นรังสี เอ็กซ์ แล้วรังสีเนี้ยมันมีความเข้มข้นแสงกว่ารังสีปกติทั่วไป
เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์จะทำได้ละเอียดมาก การดูองค์ประกอบของธาตุ
สำหรับห้องทดลองบางที่ที่ทำไม่ได้เนี่ยที่นี่ทำได้ แล้วแสงซินโครตรอนนี้เนี่ยนะคะ
มันดูโครงสร้างได้ละเอียดขนาดไหนคุณผู้ชมดึงความรู้วิทยาศาสตร์ออกมากันอีกนิดหนึ่ง
เขาบอกว่าไล่ดูโครงสร้างได้ตั้งแต่ระดับไมโคร นาโน โมเลกุล
เล็กไปจนถึงอะตอมเลยนะคะ ทีนี้การตรวจเส้นผมด้วยซินโครตรอนเนี่ย
ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภกรบอกว่ามีสองแบบด้วยกัน
หลักการทำงานเป็นแบบนี้นะคะเอารังสีเนี่ย
ผ่าเส้นผมหรือว่าวัตถุที่นำมาตรวจสอบ แบบแรกคือเอาวัตถุที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ไปวางไว้ที่เครื่องมือเพื่อถอดแบบโครงสร้างสามมิติออกมา ซึ่งก็เป็นการขยายเส้นผมเส้นเล็กๆเนี่ย
ภาพนี้คุณผู้ชมมันคือการขยายเส้นผมของน้องชมพู่อะค่ะ
ขยายดูก่อนว่าตกลงไอ้เส้นนี้เส้นบางเนี่ย
มันคือผมคนมันคือขนสัตว์หรือมันคือขนสังเคราะห์หรือมันคือเส้นขนอะไร
หลังจากนั้นอันนี้เป็นคำถามที่เป็นคำถามค้านที่ทนายตั้มถามเอาไว้ด้วยนะคะว่า
ทนายตั้มใช้สู้เลยแหละว่าก็ในเมื่อไม่เจอ ดี เอ็น เอ ในการที่จะตรวจในการที่จะมัดตัวชี้ชัด
แล้วจะบอกได้ยังไงว่าผมเนี่ยเป็นผมของใคร บอกได้ค่ะ เพราะการทดลองแบบที่สองของเครื่องซินโครตรอนเนี่ยนะคะ
มันสามารถบอกได้เลยว่าผมที่เจอใช่ผมเส้นเดียวกันกับที่เจอที่ศพไหม ค่ะ
เพราะมันคือการทดลองการเรืองแสงของรังสีเอ็กซ์เพื่อหาธาตุองค์ประกอบค่ะว่า
ของสองสิ่งนี้มันประกอบด้วยองค์ประกอบหรือว่าธาตุเดียวกันไหม
เขาเคยมีการทดลองเอาผมของคนสองคนมาตรวจสอบอะค่ะต่อให้เป็นเส้นผมมนุษย์เหมือนกันเนี่ย
ประกอบธาตุมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจะบอกได้ว่า
ผมสองเส้นนี้ไม่ได้มาจากคนคนเดียวกัน ทีนี้ที่มันสามารถบอกได้ชัดเจนว่าผมที่เจอในรถลุงพลคือผม
เส้นเดียวกันกับของน้องชมพู่ที่ถูกตัดออกมาจากศีรษะเนี่ยเป็นเพราะว่า
เครื่องมือมันสามารถขยายให้เห็นได้ชัดถึงรอยต่อนึกภาพเหมือนคุณผู้ชมตัดไม้อะค่ะ
คือพอเราเลื่อยไม้ออกปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยตัดระหว่างไม้ท่อนที่หนึ่งกับไม้ท่อนที่สอง
ถ้าเราเอามันมาประกบกันปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อ
ไม้สองท่อนเนี้ยมันเคยเป็นท่อนเดียวกันมาก่อนนี่วิธีการเดียวกันค่ะ
เขาใช้วิธีการนี้ในการขยายรอยตัดของเส้นผมแล้วก็เอามาเทียบกันดูว่า
เส้นผมสองชุดนี้ที่เจอเนี่ยมันเคยเป็นเส้นเดียวกันมาก่อนไหมแล้วมันก็ใช่
อาจารย์บอกว่ามันเหมือนการต่อจิ๊กซอที่มันลงล็อกกันพอดี
ผมเนี่ยเราก็เราตรวจอย่างแรกคือเราดูโครงสร้างสามมิตินะครับ
จากเอ็กซาเรย์นะครับดูภาพเอ็กซาเรย์สามมิติของเส้นผม
มันก็จะจะเห็นโครงสร้างข้างในพวก cortex พวก medulla พวกอะไรพวกนี้ซึ่งอ่า
ก็จะแยกแยะขนสัตว์ผมมนุษย์หรือว่าเส้นขนบริเวณอื่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
ทีนี้พอดูธาตุองค์ประกอบเนี่ยธาตุองค์ประกอบข้างในเส้นผมเนี่ย
มันก็จะเป็น signature ชนิดหนึ่งนะครับงั้นเส้นผมคนแต่ละคนเนี่ย
ก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่การกินอาหารแล้วแต่การว่าไปย้อมสีมาไหม
หรือว่าไปโดนเขม่าวควันรถมากไหมแล้วแต่ว่าทำงานยังไงอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีลักษณะเฉพาะของชนิดของแล้วก็ปริมาณของธาตุองค์ประกอบที่อยู่ในผง
แต่ละเส้นนะครับอันตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลประกอบได้
นอกจากมาทำที่นี่แล้วทางตำรวจก็หาข้อมูลด้วยวิธีอื่นมาเยอะแล้วนะครับ
ตำรวจก็ทำงานมาหนักพอสมควรแล้ว
อันนี้ทางเราก็เพิ่มข้อมูลบางอย่างที่เครื่องปกติทำไม่ได้

ความจริงทางผมก็ไม่ได้ทราบหรอกว่าเส้นผมเป็นของใครบ้างก่อนมา
ก็จะเป็นรหัสมานะครับอันนั้นผมก็วิเคราะห์ข้อมูลไป
แล้วก็เปรียบเทียบว่าเส้นผมกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้มีความคล้ายคลึงกันยังไง
อะไรแบบนี้แล้วก็ทางตำรวจก็เอาไปใช้ประกอบสำนวนคดี

หนึ่งในนั้นเป็นคดีเครื่องประดับโบราณนะคะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอามาให้ทางสถาบันช่วยตรวจสอบหน่อยว่า
เครื่องประดับชิ้นนี้เนี่ยเป็นของโบราณจริงหรือเป็นของที่ถูกทำขึ้นมาใหม่
แล้วก็ดูว่าไอ้ธาตุองค์ประกอบต่างเนี่ยมันมีธาตุสารอันหนึ่งที่
มันเป็นสารที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือว่ายังไม่ค้นพบในช่วงของโบราณ
หรือว่าในช่วงที่ถูกกล่าวอ้างก็เลยทำให้รู้ได้ว่าเครื่องประดับชิ้นนี้เนี่ย
เป็นการแอบอ้างว่าเป็นของเก่าโบราณแต่จริงแล้วเป็นของทำใหม่

ตำรวจก็บอกว่าเน้นเรื่องของพยานหลักฐานอยู่แล้ว

พยานหลักฐานทั้งพยานวัตถุพยานบุคคล
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับ

แต่ว่าทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันดี
ว่าลุงพลก็มีงานในวงการบันเทิงเยอะ
ได้มีการรับงานกับคนดังในบ้านเราเยอะ

ทีมข่าวไปคุยนะคะหญิงลีศรีจุมพลนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ที่เคยร่วมงานกับลุงพลเหมือนกันนะคะ
หญิงลีบอกว่าโอ้โหมานั่งนึกดูย้อนกลับไป
ที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำ
มารู้ก็ตอนที่ทีมงานของลุงพลมาแนะนำตัวในตอนเช้า
หลังจากเข้าพักได้คืนนึง
หญิงลีบอกว่าพูดกันแบบตรงเลยนะ
ช่วงเวลานั้นเนี่ยคิดว่าลุงพลอาจจะเป็นแพ้
กระแสโซเชียลก็พูดถึงกันเยอะ
ก็เลยเห็นใจและสงสารลุงพล

รับว่าตอนนั้นลืมคิดถึงความรู้สึกพ่อแม่ของน้องชมพู่ไปเลยจริง
ก็เลยช่วยติดต่อหางานให้ลุงพลนะคะ
มีโอกาสทำงานขึ้นเวทีร่วมกันกับลุงพลนะคะ
แต่ไม่เคยขึ้นเวทีพร้อมกันนะแต่ร่วมเวทีกัน
เพราะตอนนั้นลุงพลก็ถูกสงสัยอยู่นะ
ลุงพลเนี่ยทำงานด้วยกันกับหญิงลีประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ได้ค่าตัวครั้งละประมาณ สองหมื่นถึงสี่หมื่น บาทรายได้ดีเลยค่ะ
หญิงลีบอกว่าก็เท่าที่สังเกตนะตอนที่ทำงานกับลุงพลเนี่ย
ลุงพลเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้องชมพู่ให้ฟังด้วยนะคะคุณผู้ชม อืม
แล้วก็ได้เห็นภาพข่าวลุงพลให้สัมภาษณ์
คือลุงพลเนี่ยให้สัมภาษณ์ในข่าวว่า วันที่น้องชมพู่หายไป
เป็นวันที่ตัวเองตัวลุงพลเองไม่เห็นหน้าน้องชมพู่เลย
หญิงลีก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะว่าเอ๊ะ วันแรกที่เจอลุงพลที่รีสอร์ท
ลุงพลบอกว่า วันนั้นน้องชมพู่รบเร้าจะไปด้วย
ถ้าพาน้องชมพู่ไปด้วยน้องชมพู่คงไม่เสียชีวิตเนอะ
หญิงลีก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมพูดกับหญิงลีอีกแบบนึง
แล้วไปให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายไปไม่เห็นหน้าน้องเลย
ก็คือพูดอีกแบบหนึ่งก็เลยค้างคาใจมาตลอด
หญิงลีบอกว่ามันคาใจมาตลอดเลยนะคะ
แต่ก็ถ้าศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยตราบใดก็ยังอยู่ระหว่าง
กระบวนการในการสู้คดีตามหลักกฎหมายก็ต้องถือว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
แต่ประเด็นก็คืออันนี้คือสิ่งที่มันค้างคาใจหญิงลีมาตั้งแต่ต้น
ก็เลยอยากจะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงความรู้สึก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ร่วมงานกับลุงพลด้วยอะค่ะ อยากจะยืนยันให้ทุกคนได้รู้จริงๆจากปากหญิงเนี่ยคือลุงพลเนี่ยยืนยันว่าน้องชมพู่อ้อนแอวไปด้วยถ้าผมเอาไป
หลานผมก็คงไม่ตายเนี่ยหนูจะพูดคำนี้ได้เป็นร้อยเป็นพันครั้งโดยที่หนูมั่นใจคำนั้นแต่ว่าถ้าหญิงลีอะไม่พูดอะไรเลยอะหนูจะจุกตาย สิ่งสิ่งเนี้ยหนูแค่อยากให้หนูหนูแค่อยากเอามันออกจากหนู
ต่อให้มันออกไปแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง

เพราะเขาได้พูดกับหญิงลีจริงที่หน้ารีสอร์ทที่หน้าร้านกาแฟ
หญิงก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่หญิงมองไปถึงแม่ของน้องชมพู่ที่แบบ
เรามองข้ามความรู้สึกของเขามีแต่คิดว่าเขามาใส่ร้ายหรือมาพูดให้มุมมองของลุงพลเนี่ยแบบเหมือนเหมือนคนมองไม่ดีอย่างเงี้ย
แล้วในวันนี้หญิงก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนหญิงก็เหมือนแบบทดแทนในสิ่งที่ หญิงเคยได้มองข้ามความรู้สึกเจ็บปวดนั้นมา
นี่นะคะตอนนี้ก็คือลุงพลเป็นผู้ต้องหาถูกแจ้งสามข้อหานะคะ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาอยู่ระหว่างการประกันตัวเพื่อสู้คดี
สุดท้ายแล้วก็ต้องรอกระบวนการในชั้นศาลรอฟังคำพิพากษาของศาลนะคะ